ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับคราวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคร้ายของคุณตาคนหนึ่ง
อายุเก้าสิบปีแล้วคุณตาเป็นทหารเกษียณ

นะฮะก็อาจจะหูไม่ค่อยได้ยินด้วยนะครับ
ปัญหาก็คือว่าตอนที่คุณตากำลังเดินอยู่เนี่ย
มีรถหกล้อบรรทุกปูนคันหนึ่งนะฮะ
เนี่ยครับภาพจากกล้องวงจรปิดกำลังถอยอยู่ ถอยถอยถอย
แล้วก็ไปชนคุณตา จนล้มลง
แล้วล้อหลังของรถเนี่ยทับร่างจนเสียชีวิต
นี่ฮะ โอ้โห

เป็นคนเหมือนกับไปโดนอะไรแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคน
นึกว่าอะไรกึ๊กหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีก็บันทึกไว้ได้หมดนะครับ
รถหกล้อบรรทุกปูนมาเต็มคันรถนะครับถอยอยู่นะครับ
จังหวะนั้นก็มีชายสูงอายุคนหนึ่งเดินมาพอดี
คาดว่าคนขับเนี่ยคงมองไม่เห็นก็เลยถอยชน
แล้วก็ล้มลงล้อหลังกระทับร่างจนเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุเลย
คนขับรถบรรทุกปูนคันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้หนี
รอให้การกับตำรวจนะครับโดยบอกว่า
เขาบรรทุกปูนถุงมาเต็มคันรถ

จังหวะถอยรถจะเข้าจอดไม่รู้ว่าชนกับอะไร

ปัจจุบันอายุประมาณเก้าสิบปี
เป็นคุณตาที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านจะเรียกว่าผู้พัน
ปกติคุณตาก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนี้เป็นประจำ
แต่ก็ด้วยความชราก็อาจจะไม่ทันสังเกตเห็นรถ
แล้ว เนี่ยฮะ คุณตาเดินช้าแล้วก็หันหลังให้รถด้วยอะเนาะ ใช่
แล้วหูคุณตาก็คงจะไม่ค่อยดี
ก็ไม่ได้ยินว่าโอ้โหรถมันมาใกล้ขนาดนี้
จังหวะรถตามข้างทางมันก็มีด้วย
ส่วนรถบรรทุกคันนี้ก็ไม่ได้มองข้างหลัง
ว่าตัวเองกำลังถอยอยู่เนี่ยแล้วมีใครเดินอยู่หรือเปล่า
ก็เลยเป็นความสลดอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ